เปิดเทอมเปิดแล้วนักเรียนเขาก็ไปเรียนส่วนนักเรียนที่เป็นนักเลงด้วยก็ออกไปตีกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ปากซอยเทิดไทยห้าสิบเก้าแขวงบางว่าเขตภาษีเจริญค่ะ
คือนักเรียนจากโรงเรียนเทคนิคสองโรงเรียนเนี่ยเขา วิ่งไล่ทำร้ายร่างกายกันแบบนี้นะคะ
กลุ่มหนึ่งเป็นนักเรียนเทคนิคแถวภาษีเจริญนั่นแหละมากันสิบห้ามารุมสองค่ะ
สองนี่มาจากเทคโนฝั่งธน มีดมาแน่นเลยค่ะไล่ตีกันนะคะ
ตัวไม่เจอก็ไล่ฟันรถจักรยานยนต์ได้เสียงปั้งล่าสุดได้เป็นเสียงระเบิด
ถึงขั้นใช้ระเบิดกันนะคะและหลังจากนั้นค่ะคนที่ปาระเบิดเขาหนีเข้ามานะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านแก๊สแถวแถวจุดเกิดเหตุ คนเสื้อขาวน่ะ
เป็นคนปลาระเบิดนะเนี่ยแล้วก็มีคนตามมาทำร้ายร่างกาย
ฟันต่ออีกที่หน้าร้านค่ะเจ้าของร้านเขาก็บอกว่า แหม
จะเข้าไปช่วยก็กลัวนะสิ่งที่ทำได้ก็ตะโกนแหละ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
เนี่ยค่ะเขาถูกฟันนะและเห็นไหมคะเขาห้อยต่องแต่งอยู่แบบนั้น
เพราะกระเป๋าที่เขาสะพายมาน่ะมันไปเกี่ยวกับตัวรั้ว
เขาก็ขยับไม่ได้ก็เลยถูกฟันจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราดูคลิปสองคลิปนี้แล้วไปพูดคุยกับคนถ่ายคลิปคนแรก
ซึ่งแอบอยู่ที่หน้าต่างแล้วก็มองลงมาที่จุดด้านล่างเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เธอบอกว่าก็ทราบนะว่าฝ่ายคนที่เยอะกว่าเป็นนักเรียนเทคนิคแถวๆนั่นแหละ
ว่าแถวนั้นคือแถวภาษีเจริญมากันเยอะกว่าค่ะ
น่าจะประมาณสิบห้าคนได้ขี่รถจักรยานยนต์มาห้าคันน่าจะซ้อนสามมา
ส่วนอีกฝั่งน้อยกว่าเยอะเลยมากันสองคนฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ก็อีกกลุ่มนึงนะคะก็ มองลงมามองลงมาแล้วปรากฏว่าเห็นเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนึงค่ะ มาด้วยรถรถจักรยานยนต์นะคะประมาณสักสิบกว่าคนหรืออาจจะยี่สิบก็ได้นะคะซึ่งช่วงจังหวะนั้นมันเร็วมากเลยค่ะแล้วมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็ได้ล้มลงไป ล้มลงไปตรงหน้า
ร้านซ่อม รถจักรยานยนต์ตรงข้ามหน้าพัฒนาการแมนชั่น

นี่เป็นหญิงสาวที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนเราก็ไปคุยเหมือนกันค่ะ
เป็นเจ้าของร้านแก๊สที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดจุดนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าช่วงนั้นกลัวมาก

ตะโกนโกหกกลุ่มนักเรียนนี้ไปว่า
ตำรวจจะมาแล้วตำรวจจะมาแล้วนะคะ
หลังจากนั้นก็เห็นว่าฝั่งที่พวกเยอะกว่า

คนที่ถูกฟันต้องมาพักอยู่ในพื้นที่ร้านแก๊ส
และเขาก็จัดการเรียกเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ

ก็มีรอยเลือดอยู่ที่หน้าร้าน
ใกล้กันพบสะเก็ดระเบิดปิงปอง
พร้อมเสื้อผ้าหมวกนิรภัยมีดดายากระเป๋า

คนที่ได้รับบาดเจ็บค่ะได้ข้อมูลเบื้องต้นแบบนี้นะคะชื่อว่า
อายุสิบแปดปีถูกฟันเข้าที่สะบักด้านหลัง
คนที่แผลชะกันค่ะทั้งคู่เป็นนักเรียนปวช.
อยู่ปีสามละเทคโนโลยีกรุงทนค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสนบางขุนเทียนเร่งติดตามไล่ดูนะคะ
จากภาพกล้องวงจรปิดเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการติดตามจับกลุ่มตัว
กลุ่มคนร้ายที่มากัน สิบห้าถึงยี่สิบ คนมาดำเนินคดีต่อไป
เรื่องนี้เราให้ดูคลิปเปิดประเด็นไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราตามกันต่อเกี่ยวกับการทำงานของตำรวจ
เพื่อที่จะจับกลุ่มนักเรียนนักเลงกลุ่มนี้ค่ะ